คราวนี้อยากถามคุณผู้ชมคนที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
เนี่ยเขาซื้อนะมือถือหมื่นห้าซื้อออนไลน์นะ
แล้วดูตอนของของมาส่งถ่ายคลิปไว้
แกะกล่องออกมามือถือที่สั่งสุดท้ายได้อะไรค่ะ

รถแง่งอ นั่นไง เป็นอิฐเนี่ย
ถ่ายครับถ่ายไว้นะครับ ถ่ายไว้ เนี่ยถ่ายไว้เลย
นะครับ ดูดิ เห็นไหม
โอ้โห อย่างนี้เลยนะ

เปิดออกมาแล้วยังมีเอาอิดห่อกันกระแทกห่อบับเบิ้ล

หรือน้ำหนักมันได้อย่างนี้เหรอ

คุณบีขายน้ำปั่นอยู่อยู่ที่บึงสามพันธุ์ที่เพชรชบูรณ์
คุณบีเล่าให้ฟังนะว่าตัดสินใจซื้อมือถือ
ราคาไม่ใช่ถูกคุณทัศนัยคุณผู้ชม

ทำไมมือถือมันหนักผิดปกติกล่องมันแปลก
แล้วประกอบกับคุณบีเองเพิ่งจะดูข่าวไป
ว่ามีคนซื้อมือถือแล้วได้ผงซักฟอกไง ใช่
ก็เลยบอกกับขนส่งว่าน้องคะพี่ยังไม่จ่ายตังค์ได้ไหม

จริงทางบริษัทขนส่งเขาไม่ให้นะ
แต่กรณีแบบนี้ค่ะมันก็คงแปลกจริงแหละ
ถ้าเกิดแกะออกมาเป็นมือถือพี่ยินดีจ่ายตังค์
พอกรีดกล่องออกมาปั๊บเปิดกล่องมาปั๊บ

คุยกันเกือบเป็นชั่วโมงนะในที่สุด
บอกว่าไงรู้ไหมเดี๋ยวจะโอนตังคืนให้แล้วอย่าร้องเรียนไปที่ระบบเลยนะ
คือมันเป็นแพลตฟอร์มขายของออนไลน์ไงถ้าเกิดเธอกดรีวิวกดร้องเรียนเนี่ยมีขั้น
มีถึงขั้นปิดร้านเลยนะ เอาก็คุณก็ตั้งใจทำนี่
ก็นี่ไงนี่ไงเออแล้วจะยังไงต่อคุณผู้ชม
พอเป็นแบบนี้แล้วเธอเอาคลิปมา โพสต์แล้ว ก็เตือนขาช็อปทั้งหลายค่ะ ดูโทรศัพท์ ได้กี่
ว่าทุกครั้งที่เปิดกล่องเนี่ยให้อัดคลิปเอาไว้
นี่สิ่งที่เธอซื้อกับสิ่งที่เธอได้มาไม่งั้นนี่อาจจะศูนย์เปล่านะคะ
แต่แนะนำนะพวกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรที่มันมีมูลค่า
ถ้าเรามีโอกาสไปซื้อด้วยตาตัวเองได้ไปซื้อด้วยตา

ไปที่ช็อปดีกว่ามั่นใจแล้วก็ปลอดภัยกว่านะคะ